สวัสดีค่ะครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อืมอะนะฮะ
คุณม้าคุณเหมียววันนี้มาพร้อมกับหน้ากากอนามัย จะพูดอะไร
เมาอะไร เมาตัวเองดีกว่าไหม จะพูดอะไร วันนี้เราได้มีเอ่อ
เทพติ๊กต๊อก จุติมาใหม่หนึ่งคน เพิ่งลองเล่น อันนั้นอันนั้นมันอันนั้น
มันแต่งหน้าให้เองเลยเหรอ ใครใช่สิพี่ใครอยากจะดูเทพ
ติ๊กต๊อกคนใหม่ขอให้ไปเปิดไอจีคุณหนุ่มกัญชัยดูนะฮะ
มันแต่งให้หน้าให้เอง ใช่พี่ แล้วเราเปิดเสียงได้ด้วยเหรอมันไม่
ในใจคุณ กูมีเรื่องอยากจะบอกมึงอยู่หนึ่งเรื่อง เสียง

เข้าใจ มันจากเรื่องอะไรวะหนัง

ก็เลย เลยลองทำดูแถวนี้ก็เป็นดารา
ถามกับพี่หนุ่มมีแบบคลิปหรือการลิปซิงค์เสียงตั้งเยอะ

คือฟิลมันได้
คือมันได้หรือว่ามันใช่ตัวเรา
คือฟิลมันได้ มันใช่ตัวตนของเรา
แล้วมันมีแอปมันมีให้เลือกว่าเป็นหน้านี้ด้วยใช่ไหม
คือพูดง่ายอยากจะเตือนมดดำ

หมายถึงว่าถ้าเราจะเป็นแกงเขียวหวาน

แต่นางหลงรักคนที่มาเป็นคู่ค้ากับนางนี่แหละ

อะไรนะ อันนี้อวสาน อาหารกลางวันอาหารกลาง

นี่เขาชอบ โอ้ยทุเลศนิสัย
เอ้าไปนะฮะเดี๋ยวค่อยไปคุยเรื่องของเรานะครับ

สบคนะครับได้มีการแถลง
มติที่ประชุมขยายพรกฉุกเฉินไปอีกหนึ่งเดือน
ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
แต่อันนี้เป็นแค่สวบคนะครับยังไม่ได้มีการเข้าคอรมอ
พรุ่งนี้ต้องรออีกทีนึงนะครับว่าความชัดเจนจะอยู่ตรงไหน

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะฮะโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์
การแพร่ระบาดของโรคโควิดนะฮะ
ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าหลังจากประชุมหารือกันเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก็ได้มตินะครับว่าไม่ต้องการให้มีการระบาดในรอกที่สอง
จึงขยายระยะเวลาพรกรออกไปอีกหนึ่งเดือน
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้

ชะลอเคลื่อนย้ายคนในต่างจังหวัด
งดดำเนินกิจกรรมคนหมู่มาก
และ สี่ การผ่อนปลนมาตรการ
ยังคงมาตรการทำงานที่บ้านร้อยละห้าสิบ
ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยต้องเว้นระยะห่างทางสังคม
มีการวัดอุณหภูมิในสถานที่ทำงาน
การล้างมือมีเจลบริการเพื่อฆ่าเชื้อ
จำกัดจำนวนคนและมีแอปพลิเคชันติดตามตัวภายหลัง

ซึ่งกรุงเทพมหานครก็เป็นวันแรกนะฮะ
ที่ไม่พบผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่
วันนี้นะครับเก้ารายครับคุณผู้ชมครับ
ยอดผู้ป่วยสะสมนะฮะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย
หายไปแล้ว สองพันหกร้อยเก้า ราย
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายนะฮะรวมแล้วเสียชีวิตห้าสิบสองราย
อย่างไรก็ตามนะครับสวบคยังมีมติ

นะครับของเดือนพฤษภาคมนี้ออกไปทั้งหมดก่อนนะฮะ
นั่นก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมคือวันแรงงานแห่งชาติ
วันที่สี่พฤษภาคมคือวันฉัดมงคล
วันที่หกพฤษภาครับวันวิสาขบูชา
และวันที่สิบเอ็ดพฤษภานะครับวันพืชมงคล
ซึ่งทั้งหมดนี้นะฮะจะนำเสนอเข้าที่ประชุมครมในวันพรุ่งนี้
โดยรัฐบาลจะพิจารณาชดเชยวันหยุดในภายหลัง

ที่มีมติให้เลื่อนไปก่อนหน้านี้

อย่างเป็นกระแสข่าวออกมาว่า
จะมีการล็อกดาวน์เพิ่มมากขึ้น

แต่ว่าพวกสถานที่ต่าง
อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าเอ่ย

แล้วก็อาจจะมีอีกแบบว่าร้านอาหารที่แบบไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นะครับ
ที่บอกมาเนี่ยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
ความชัดเจนก็ต้องไปลุ้นกันนะครับว่า
มติคอรมอเนี่ยนะฮะคือจะออกมาเป็นยังไงกันบ้าง ค่ะ

สบคคือเขาจะเสนอให้รัฐบาลอย่างนี้เหรอครับพี่?

ผมเชื่อว่าเบื้องต้นเนี่ยเหมือนกับน่าจะมีการเอ่อ
ตกลงกันมาแล้วในเบื้องต้น
ท่านคุณหมอถึงได้มีการพูดออกมาได้

มันเหมือนกับว่าทางยังไม่ได้เข้าคอรมอเนี่ย
คือความชัดเจนก็อาจจะแบบมีการคาดเคลื่อนได้บางจุดบางประเด็น

แล้วออกมาเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะชัดเจน
คือที่ที่ที่เราเสนอไปทั้งหมดนั่นก็คือที่สบคประชุมแล้ว

แต่ว่าทั้งหมดต้องตัดสินที่พรุ่งนี้คือคอลโมต้องต้องลง
แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีการคุยกันเบื้องต้นมาแล้วเป็นแบบนี้แหละ
ไม่งั้นเนี่ยทางคุณหมอเองคงไม่กล้าออกมาแถลงแบบนี้
แต่ทั้งนั้นคือถ้าเกิดว่าจะให้แบบครบองค์ครบองค์ประกอบหรือแบบชัดเจนก็ต้องรอพรุ่งนี้
นะฮะเพราะพรุ่งนี้วันอังคารก็จะมีการประชุมครมกัน
ใดที่เรายังไม่มี วัคซีนที่จะป้องกันตัวมนุษย์ได้
นั้นพวกนี้พวกนี้ก็คือเป็นต่อให้เปิดหรือไม่เปิด
ก็คงต้องยังใส่หน้ากากอยู่ต้องเว้นระยะห่างจากคนอื่น
ใช่ไหมคะ แล้วไม่อยู่ใน ในที่อับถึงจะไม่เตือน
ก็กลัว ใช่ไม่ถึงเขาจะ
ณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางนี้ ท่านก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน
ซบุ๊คว่าโควิด สิบเก้า เป็นโรคอุบัติใหม่
ไวรัสนี้จึงยังไม่มียารักษาจำเพาะ
ยาที่ใช้รักษาจึงยืมยาจากโรคอื่นมาใช้
เห็นไหมคุณหนุ่มคือตอนนี้เรา เราไม่ได้มียารักษา ครับ
คนที่หายเนี่ยหายเพราะรักษาตัวเอง
คือร่างกายตัวเองแข็งแรงพอ
ได้ยาต่างๆที่คุณหมอยงจะพูดต่อไปเนี้ยนะฮะ
บอกว่าการรักษายังไม่เป็นผลแน่ชัด
และยืนยันได้ว่าผลจากการรักษาที่ชัดเจน
ริโทนาเวียถูกนำมาใช้รักษาโรคโควิด สิบเก้า
ส่วนส่วนภาวิพิราเวียในบ้านเราเนี่ยได้นำเข้า
ซึ่งญี่ปุ่นเขาได้รับคิดมาแล้วว่า

ขัดขวางการสร้างไวรัสชนิดอื่นด้วย

ขณะนี้ก็ได้นำมาใช้ในการรักษาโควิด สิบเก้า กันมาก ก็รอผลการศึกษาเป็นเชิงวิทยาศาสตร์ถึงประสิทธิผลในการศึกษาวิ
ที่จะมีการเผยแพร่ในประเทศไทย ได้มีการนำมาใช้ในรายที่มีอาการรุนแรงที่มีปอดบวม คือใช้
แล้วก็ได้มีผลมีผลมีผลด้วย
ยังไม่ผ่านการรับรองของออยในชาติใดเลย
เป็นยาที่อยู่ในระหว่างการวิจัยในระยะที่๓

ขณะนี้มีมากกว่าร้อยโครงการคงจะทราบผลเร็วนี้

ก็มีการรักษามีการศึกษากันทั่วโลกทุกประเทศ

คือทุกคนพยายามหาทางที่จะมียารักษาโรคนี้
เพราะตอนนี้ทั้งโลกนั้นหยุดเดิน

ขณะเดียวกันไปดูที่อเมริกานะคะ

เลขาธิการกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ
ก็ระบุว่านักวิทยาศาสตร์ของรัฐบาล
มีการค้นพบว่ารังสีอันตราไวโอเลส
มีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อโรค
ทั้งบนพื้นผิวต่างและในอากาศ
ก็สร้างความหวังว่าการระบาดจะลดลงในช่วงฤดูร้อน
นอกจากนี้อุณหภูมิที่สูงขึ้นและความชื้นที่เพิ่มขึ้น
จะส่งผลต่อการอยู่รอดของไวรัสเช่นกัน

ซึ่งระยะเวลาที่จะทำให้จำนวนของไวรัส
มีชีวิตลดลงครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ สิบแปด ชั่วโมง ต้อง หมายถึงต้องไป
ตากแดดไปจนนั้นนะคะพี่หมายถึงว่าถ้าเชื้อมาโดนโดนแดดสิบแปดชั่วโมงอะ
และอุณหภูมิก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา

องศาเซลเซียสและความชื้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

และเชื้อไวรัสลดจำนวนลงเมื่อมีความชื้นเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์

และเมื่อเพิ่มแสงแดดเข้าไปไวรัสจะลดลง

แต่เล่าให้ฟังว่าเขากำลังดูความเป็นไปได้ในเรื่องนี้

อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส

จะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้การเผย

สรุปว่างานวิจัยชิ้นนี้ยังไม่ได้รับการเผยแพร่ต่อ

กำลังรอการประเมินจากหน่วยงานที่ทดลองอยู่ค่ะ
แต่ว่าพี่ทรัมป์เขาบอกบอกว่าให้ฉีดเข้าไป
พี่ทำก็บอกผู้ประชด พี่ม้าพี่ทำก็บอกฉีดเข้าไปได้

ประชดไอ้นั่นด้วยน้ำยา

ที่คุณหมอว่าจะลดให้การทำงานในบ้านเหลือห้าสิบ
แสดงว่าก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ออกทำงานได้ใช่ไหมครับ
ก็คือกลุ่มที่อาจมีการปลดล็อกดาวน์ก็คือช่างเสริมสวยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเราต้องมีการจำกัดอันนี้เท่าที่เราทราบนะต้องจำกัดการเข้าไปรวมอยู่ในร้านคือก็ตอนนี้ธนาคารก็ทำอย่างนั้นอยู่

แกเข้าไปใช้บริการที่ละห้าแล้วก็ออกมาก่อนแล้วก็เข้า
เท่าที่ได้ยินมาคือคุณหมอเขากลัวเรื่องของ

ใช่ทีนี้คือเด็กนักเรียนเองเนี่ย
ด้วยความเป็นเด็กเนี่ยแน่นอนว่าไอ้เจ้าเชื้อตัวนี้มันคือคือเด็กเข้าถึงเด็กง่ายเข้าถึงเด็ก
แต่ว่าเด็กเขาจะไม่มีอาการอะไรไงเออเขาจะไม่เป็นอะไรมากเขาจะแบบไม่อายเขา
จะแค่เหมือนเป็นหวัดอะไอเป็นไข้เป็นอะไรอย่างนี้
คือเด็กเขาเขาจะมีภูมิอะไรของเขาสักอย่างที่หมอบอกนะแต่ว่าประเด็นมันคือว่า
เด็กเนี่ยอาจจะเอากลับมาติดผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านแล้วอาการเขาจะหนัก
พี่นึกออกไหมคือคือเขาไม่ได้ห่วงตรงตรงนั้นไงที่ว่าเด็กไปเรียนแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาไม่ได้ห่วงว่าเด็กจะไปเรียนแล้วแบบว่าเออจะแบบเออติดใช่เพราะว่าเขารู้ว่าเด็กเนี่ยแบบ
ยังไงก็สู้กับโควิดได้ แต่ถ้าเอากลับมาติดคุณคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือลุงหรืออะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีโรคประจำตัวเนี่ยเขาก็กังวลใจเรื่องนี้อยู่
เขากำลังมีการดูกันอยู่ว่าตกลงจะยังไงกันแน่จะจะทำยังไงกันแน่
ดไม่ใช่ระบาดรอบสองนี่เราน่าจะหนักนะ จะจะแบบ จะไม่พอเอาจริงๆตอนนี้คือเรื่องเตียงผู้ป่วยอะไรยังยังรับมืออยู่ ใช่
แต่ตอนนี้ถ้าระบาดอีกทีเหมือนเดิมตอนต้นๆที่วันหนึ่งเป็น ยี่สิบสามสิบ คน เราจะไม่ไหว
วันนี้เพื่อนผมคนหนึ่งส่งข้อความของเพื่อนอีกคนที่อยู่ที่อังกฤษมาให้ดู เขาบอกว่าโอ้โหเขาลำบากมากเลย ว่า ใช่
คนที่อยู่อังกฤษเนี่ยตอนนี้คือเขามีอาการคือเขาอยู่บ้านมาสี่อาทิตย์แล้ว
คือหายใจไม่ได้แล้วก็อึดอัดแบบทรมานมากโทรไปหาหมอหมอก็ไม่ให้ไปคือให้กินแต่พาราอย่างเดียว
แล้วก็ยาฆ่าเชื้อแค่ชุดเดียวคือไม่ได้ฆ่าเชื้อคือไม่ได้ฆ่าไอ้เจ้าเจ้าไวรัสด้วยนะ
คือก็คือเหมือน เออตามอาการอะไรอย่างเงี้ย ฆ่าเชื้อเหมือน
แล้วก็เขาก็ถ่ายคลิปส่งมาให้ผมดูอะโอ้โหเสียงแบบคนที่นอนอยู่ในห้องนั้นอะ
ฟังแล้วน่ากลัวมากเลย เขาไม่มีเครื่องช่วยหายใจพอ

ที่กิจจาที่เขา เป็น นักเขียนอยู่ที่ดิฉันนะเออใช่ใช่ ใช่ใช่
เล่าเรื่องต่างให้ฟังแบบว่า

จริงเหรอ

อันนี้เขาจับมือเปล่าเลยนะเป็นผู้หญิงด้วย

ก็มีเขาโพสต์ภาพในขณะที่จับงูเธอดูเอาแล้วกัน

อ้าวก็งูมันไปจัดการซะหมดเลยไง
โหจับหางด้วย เข้าใจไหมใช่
นี่นางนางนางนางโพสต์รูปนี้นะลงมานะ
งูก็ไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวเบลเร่งเท่ง

แล้วก็มีซากเป็ดที่อยู่ข้างเห็นไหมนะ
นางบอกเนี่ยเราโพสต์มาระบุ ว่า รู้สึกเศร้า อ๋อเป็ด เป็ด
เป็ดพี่อยู่ไหน ไม่รู้สักวันพี่อาจจะเป็นเหยื่อก็ได้
ไม่อยากที่จะทำหรอกนะเหนื่อยใจจริง
เลี้ยงอะไรไม่ได้เลยขนาดแมวมันยังกิน
ก็นางมีแหล่งอาหารนางก็เลยไม่ไปไหน
ถูกมันก็ประเด็นมันก็ไม่ได้หยุดไงมันก็คือกลายเป็นแบบนะฮะ
แล้วก็ยังมีบอกด้วยนะบอกตื่นเต้นเมนูจันนี้จะเอาเวอร์กว่าเดิม
ขายแพงกว่าเดิมฮ่าฮ่า

แต่สุดท้ายก็ออกมาขอโทษ คือไม่ไม่ขอโทษไม่ได้หรอก
เพราะว่าขนาดตัวนักแสดงที่เขาชื่อเสียงโด่งดัง
เขาทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรเขายังต้องออกมาขอโทษ
คืออันนี้ก็จำเป็นต้องขอโทษอะไม่งั้นก็ สังคมก็ ลงโทษ ลงโทษ
ก็คือจมธรณีก็คงไม่ได้นะฮะ
คือก็มีการไปยกว่าเอ๊ะทำไมร้านลูกไก่ทองเขาถึงได้ขาย

เออก็เขาทางลูกไก่ทองก็ตอบกลับมาบอกเขาก็ไม่ได้ใช้หนังยางแดง เขาใส่กล่อง
รายการชื่อปากโป้งอะแล้วนัด
เนี่ยเขาเคยไปขายครีมไอ้ทองคำ ให้กับทางคุณ
ของครีม แล้วรู้สึกน้องนัทเนี่ยจะไปนั่งเป็นคนทอล์กให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่
เจออีกหลายปีเลยสามปีสี่ปี

ก็เนี่ยฮะเมื่อก่อนน้องจะผอมกว่านี้

ฉันเคยเจอตั้งแต่น้องเข้าไปประกวด

ผู้ชายน่ะ เนี่ยฮะ

แต่มันเถิบไป อีกหน่อยอะจะไปถึงทางแถวอ่าอ่า

นางงาม ก็เคยเจออะไรอย่างนี้
นะครับก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่
ยังติด ยังติดเทรนด์อยู่ไหมเนี่ย โอ้โห แท็กเป็นล้านอะ ใช่เป็นล้านนะ วันวันนี้คือเต็มเฟซคือ
ทุกคนก็พากันไปแบบว่าทำเมนูแกงเขียวหวานกันหมด

บางคนบอกว่าของฉันต้องขายแพงกว่า
เพราะฉันนำมะพร้าวมาจากป่าหิมพาน

ก็ไม่รู้ไงเขาบอกทำไมมันถึงแพงขนาดนี้
แต่ว่าทางคุณนัทเขาก็บอกว่าเขาบอกคุณแม่เขาเอง
บอกว่าให้ทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้เหมือนกับที่ทำให้ลูกกินนะ
คือต้องของต้องดี วัตถุดิบ ต้องดี ทุกอย่างต้องดี เขาถึงใช้วัตถุ ดิบดี
ทุกอย่างดีได้นัดแต่ปากไม่ดีไม่ได้

ปากต้องดีตามวัตถุดิบด้วยคนถึงจะรัก
แต่ถ้าวัตถุดิบดีอย่างเดียวขายราคาอย่างนี้
แต่ปากไม่ดีเพื่อนปากไม่ดีหนูก็ต้องโดน
อันนี้คือเตือนเอาไว้เพราะว่าทุกอย่างมันมีเหตุและมีผลของมัน
คือไอ้เรื่องของแพงเนี่ยมัน

แต่เมื่อไหร่ที่คุณเอาบอกว่าอ๋อเขาไม่ได้ทำให้คนจนแจ๊ค

บอกว่าแบบถึงรู้ว่ามันแพงแต่ก็จะเก็บตังค์ซื้อไว้
แบบอยากกินสักครั้งนึงเพราะเขาบอกเป็นของพี่นัทอะไรอย่างนี้

คือเข้าไปอ่านหลายคนก็ยังแบบคือดีแบบว่าเออแบบ
คืออย่างพวกเรานี่แหละที่แบบเป็นคนที่สนับสนุนของของคุณนะ

แล้วอย่างนี้ฉันแบบว่ารีวิวอาหารบินโตละพันกว่าบาท

ก็เขาว่ารู้กันว่าราคานี้

ใครสั่งไม่สั่งก็แล้วแต่คนสั่งไม่สั่งแต่ไม่
ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับน้องนะครับ
คืออันนี้คือพี่ก็เข้าใจในทุกมุมมองของน้อง

อย่างที่บอกอะวัตถุวัตถุดิบเนี่ย
ดีได้แต่ปากไม่ดีไม่ได้
เพราะมันมีคนคอยสแกนน้องอยู่นะครับ

เป็นคนของเขาเรียกอะไรอะ
พอเป็นยูทูบเบอร์เป็นพวกเน็ตไอดอลเนี่ย

สิ่งเดียวเนี่ยนะที่ใช้คำเนี่ยนะ
ในลักษณะของยะโสโอหังเนี่ย

คนไทยจะแบบว่ามีความรู้สึกไม่ดีทันที

พี่เนี่ย มันอุ้ยอะ
ถ่อมตัวตลอดเวลานะ จ้า

ไม่หรอกคือผมเองก็มีเหมือนกัน
ไอ้แบบว่าบางทีผมเห็นแบบ

เวลามีอะไรผมก็จะพูดออกไปในทันที

ผมก็จะโดนในเรื่องที่ว่าคุณตาไปถูกโจรเนี่ย

เอาชิงเงินห้าพันบาทไป

บอกขอโทษด้วยนะไม่ได้ตั้งใจเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ

ใช้สื่อไม่ดีทำไมถึงใช้คำว่าอยากจีบ
เขามีเป็นสิทธิมนุษยชนของเขา

ผมก็บอกว่าเออแบบผมเลือกรายการอะ

แต่นี่มันเป็นข่าวใส่ไข่มันคือมันคือใส่ไข่อะ

ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาหกปีได้ไหมเราทำงาน

ยังไม่เห็นอีกเหรอ ตั้งแต่เรื่อง
ตั้งแต่เรื่องไอ้สาดน้ำสงการ
ปีแรกปีแรกวัตถุดิบกิโลละสองพัน
ช่วงหน้าพาไปกิน ขุดแมงมันกิโลละสองพัน
มันมี วัตถุดิบดีได้แต่ปากไม่ดีไม่ได้เดี๋ยวกลับมา นะคะ
ดังนั้นเนี่ยจากการสอบสวนจากการสอบถาม
เราไม่สอบจากการสอบถามสาวผู้โพสต์เนี่ย

นางมีอาชีพเนี่ยสั่งทำงานหนังทุกชนิด

ทำจากมือในขณะที่กำลังทำงานหนัง
ตามที่มีลูกค้าสั่งมาอย่างนี้ นะคะ

เพราะว่ามันมันเห่าเกินเกินเกินเกิน

ไม่ได้เห่าธรรมดาใช่ ดังนั้นเนี่ย
ออกไปเห็นก็เลยเห็นว่างูเหลือมเนี่ยตัวใหญ่มาก
ความยาวสามเมตรเลยบุก เข้ามากิน เป็ด มัน ดำวะ

พยายามจับงูเหลือมนางเก่งเนอะ
เก่งจริง

ที่งูมันก็ยังเขมือบเข้าไปเนี่ย
มันเขมือบเข้าไปโดยมีสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยมาช่วยเหลือนะ
กระโดดเข้าไปกัดงูเหลือมจนตาย
นางหมานั่นก็เก่งนะยะที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
นางไม่ได้ตีหมากัด เออ
หมากัดจนตายโดยก่อนหน้านี้นะ
ไม่ว่าจะเป็นแมวเป็นหมา

งูนางเขมือบไปหมดเลย

ออ้าวมันกินหมดทุกอย่างคน

นางจะโดนเองซะ ด้วย นางบอก อย่างเงี้ยโถ สงสารเป็ด

มากเลย มันยังมีญาติไหม

แล้วไป แต่ว่า

รอจนกินไปหลายตัวแล้วเพิ่งเจอ

ไปไปดูเรื่องนี้นะฮะ

เป็นวาระแห่งโซเชียลเลยทีเดียวนะครับ

นันนิสานะครับ

ที่คุณแม่ของคุณนัทเนี่ยนะฮะ
ของคุณนานิสาเนี่ยนะครับเขาทำออกมาขาย
คือทางคุณนัทนิสาเนี่ยไปบอกคุณแม่บอกว่าให้ทำแกงเขียวหวานมาขายหน่อยนะครับ
ก็คือเหมือนกับเปิดเป็นร้านชื่ออะไรนะแองจี้อะไรมาม่านะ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

เขาเข้ามาเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้ขายคนจน
เขาขายคนมีตังค์แด๊กเห็นไหม
เนี่ยนะฮะเขาไม่ได้ขายคนจนเนี่ยว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ
คือจนก็กินแบบจนอย่าพูดมาก

ก็ไม่เป็นต้องขอโทษนี่ นะฮะ

คือการโต้ตอบคือการโต้ตอบนะฮะ
ก็คือปรากฏว่าคนก็ด่าไง
ทัวร์ลงไงว่าทำไมถึงไปเหยียดคนจนแบบนี้
นะฮะคือทำไมคือคนจนเขาเกี่ยวอะไร
ทำไมคุณต้องมาพูดแบบนี้คือเขาไม่ได้ขายคนจนเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าล่าสุดนะฮะคุณนัทนิสาเนี่ย
เขาก็ออกมาโพสต์ออกมาไลฟ์นะฮะขอโทษ
พูดถึงกรณีนี้นะบอกว่าวัตถุดิบที่เขาใช้

วัตถุดิบที่ใช้ในคุณภาพดีจริง
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงว่าตนเนี่ยเอาเปรียบผู้บริโภค
เพราะไม่เคย บังคับให้ใคร มาซื้อนะคะ ตอนเนี้ยเราได้รับบทเรี

ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้เราใช้ตัวนัด
แต่ตอนเนี้ยผิดหวังมากๆ ผิดหวังกับสิ่งที่นะทำนะก็ขอโทษนะคะ
ตอนเนี้ยนาได้รับบทเรียน ว่าเออ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้
เราใช้อารมณ์เข้าไปแบบนี้สิ่งที่จะได้รับคืออะไร
ตอนนี้นาจะไม่ปฏิเสธทุกคำด่า ถ้าเป็นเรื่องจริงนาจะรับฟัง
และอะไรที่นัทปรับปรุงได้นัทจะปรับปรุง แต่ขอร้อง
ถ้ามีอะไรอยากจะด่าด่าที่นัทอย่าไปด่าที่ครอบครัวนัทนะคะ
ยังไงสุดท้ายนี้นัทได้ชี้แจงทุกอย่างในมุมของนัทแล้ว
ก็ขอโทษทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะคะ นาที่จะด่าคนอื่น ไม่มีเจตนาที่จะด่า
ลองดูไหมเมื่อกี้เขาบอกว่าไงตูนเขาพูดว่าไงนะ
เขาออกมาขอโทษอีกที อ่าตูนก็ออกมาขอโทษอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่า สุดท้ายแล้วมัน ตูนก็ออกมาขอโทษอีกทีนึง
ไปหลายหมื่นทีเดียวนะฮะยอดก็ล่วงลงมาเลย เนี่ยนะครับ

คือเขาจะมีกันกี่คนนะสี่คนใช่ไหมในกลุ่มเขา

ชื่อว่าฮิ้วหวีอะไรนั้นป่ะ

มีน้องเฉลิมศรีกับน้องที่แต่งหน้าเก่งน้องน้อง
จือปากเพจจือปากค่ะอีกสองคน
ในข่าวเนี่ยก็ยังบอกนะครับว่านอกจากนี้เนี่ยชาวเน็ตยังแฉด้วยนะครับว่านัทนิสาและแก๊งเพื่อนเนี่ยโด่งดังเพราะว่าคอนเทนต์การแต่งหน้า
แต่งตัวต่างนานาที่บอกว่าคิดคอนเทนต์ขึ้นมาเองทั้งหมดเนี่ยคิดการแต่งหน้าคิดการแต่งตัวทั้งหมดเนี่ย
จริงๆแล้วล้วนแต่ก๊อปคอนเทนต์จากต่างชาติเข้ามาทั้งนั้น จนโดนเจ้าของคอนเทนต์เนี่ยโพสต์แหกมาแล้วก็มี
รวมไปถึงชาวเน็ตก็ไปขุดคลิปเก่าๆที่เจ้าตัวเองเคยไปออกรายการอื่นแล้วก็คลิปต่างๆในคอนเทนต์ช่องตัวเองเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเคยมีการพูดจาเหยียดคนอื่นเช่นบอกว่าคนทำงานออฟฟิศไม่มีทางได้กินอาหารในราคาในร้านที่ราคาเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทหรอก
คือเพราะว่ามันจะมีคนไปแคปเอาไว้ได้ด้วยนะครับ ในระหว่างที่ทางคุณตูนฮิวหวีอะไรเนี่ยเขาได้มีการมาโพสต์
เมื่อกี้ที่บอกไปว่าแหมเขาไม่ได้ขายให้คนจน

คือทางนิสามณีหรือนัทเนี่ยเขาก็
เข้าไปบอกว่าโชคดีมีเพื่อนปากหมาช่วยพูดแทน

นี่คุณแองจี้เมื่อกี้พูดเรื่องเมื่อกี้ไป
ถ้าแฟนคลับน้องเข้ามาด่าผมคุณต้องออกตัวแทนผมด้วยนะ
ให้หนูออกตัวไงพี่เพราะพี่ออกตัวแรง
เอ้า

ไหนครับวัตถุ เนี่ย หมายถึงพี่

ของดีแต่ต้องปากต้องดีด้วยไงคะ อ่า อืมอืม

ปากหน้าปากจะเป็นสีไหมแม่ มีเมนูต่อไปยังไงวันนี้ คือ

คือทำอาหารอร่อยแล้วเนี่ยก็ต้องพูดต้องพูดดีเออเนี่ย

บริการก็ต้องดีขายทุกอย่างอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสวนกลับมันก็ไม่ได้ประเด็นมันเกิด
งั้นคุณหนุ่มมาฉันพาไปกินแมงมันคืออย่าแรง เอา

ฝนตกฝนแรกตกปุ๊บแมงมันออกมาร่าเริงเลย
ส่งผลให้ชาวบ้านออกตะเวนหาแล้วก็เก็บเอาเกาก้นด้วยคนนั้นอืม
เพื่อนำมาเป็นอาหารบางรายก็นำไปจำหน่าย
แมงมันราคาอยู่ที่เท่าไหร่ไหมกิโลกรัมละสองพัน
ใช่ครับโอ้โหแต่กว่าจะไปได้กิโล
แล้วมันกินได้เหรอ เอาอร่อยดิพี่
ชื่อมันเนี่ยบอกรสชาติคุณแม่เออว่ามัน
เพราะเป็นของกินหายากนะคะหายากกว่าตั๊กแตนนะคะคุณ เหรอ
ปีนึงเนี่ยตัวที่มันแก่เต็มวัยเนี่ยนะฮะ
จะออกมาจากรังให้ชาวบ้านได้มีโอกาสนำมากินเพียงปีละครั้ง
เหมือน มดมันเปรี้ยว มันเหมือนมด นี่มันคล้ายๆปลวกไหม
ตากล้องเราบอกว่าเหมือนมดมดมันเปรี้ยวไม่ใช่เหรอเธอ เออ ไม่ใช่
ในพื้นที่ภาคเหนือนะเป็นอาหารที่ถือว่าเป็นยาบำรุงกำลังชนิดหนึ่งเลยทีเดียว
นอกจากนั้นยังมีรสชาติที่อร่อยแล้วก็มันชาวบ้านจึงนิยมหามารับประทาน
แมงมันจะอยู่ในที่สูงที่น้ำท่วมส่งผลให้ราคาที่เป็นราคาก็เลยแพง โอ้โห
หายากหายาก เป็นที่ต้องการของตลาด เป็นอย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะ
วิธีทำทำยังไงคะ มันจะมีอยู่สองประเภทคือตัวผู้กับตัวเมีย
เมียนะครับแม่ ใช่คือตัว ตัวผู้จะกินไม่ได้ ตัวเมีย ตัวเมียตัวใหญ่กว่าอ๋อเหรอ
ขนาดไม่เท่ากัน ขนาดไม่เท่ากันแต่ตัวเมียเนี่ยจะมีความมัน
จะมีความวาวคุณแม่ตัวพื้นผิวเขาจะวาว
แสดงว่านางก็คงจะมีแบบฮอร์โมนหญิงเนี่ยเนาะ แล้วเอามาคั่ว
ค่ะก็คือไปคั่วใส่เกลือแล้วคือบางทีเขาก็ไม่ใช้น้ำมัน
ก็คือแบบกับน้ำเปล่าแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปมันก็จะมัน
อันนี้คือเมนูการทำที่ง่ายที่สุดแต่ยากที่สุดคือการตำน้ำพริกแมงมัน
ก็คือเอาไปตำน้ำพริก แมงมันมันเป็นยังไง
ก็นี่เห็นตัวมันเนี่ย มันไม่คุ้นตานี่ไงนี่ไง คือมันมัน
อย่างนี้เหรอคล้ายคล้ายกับไอ้แมงเม่านะ เออใช่
แต่ตัวใหญ่กว่า คล้ายไอ้มดตะนอยมันเหมือนแมงเม่า
งเม่ากินแล้วจะเมาหัวไหมแม่กินแล้วเขาเคยลองกินมันจะเวียนหัว
อ้าวเหรอ แต่อันนี้กินแล้วไม่เวียนหัว เนี่ยเนี่ยเนี่ยแมงมันเหมือนจิ้งหรีด
ใช่ค่ะอันนี้กินแล้วก็จะมีอย่างเดียวคือที่เป็นเอฟเฟคมันคือ
กินแล้วก็ระคายคอต้องกินน้ำเยอะหน่อย ไม่ก็แสดงว่า คั่วไปทั้งปีกเลย
ใช่ค่ะ นี่คือคุยที่ดินอย่างเดียวเลยใช่ไหม
มันจะขึ้นมาจากดินวันไหนที่ฝนตกหนักเนี่ยอย่าง
อย่างเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนัก แล้ววัน โลละสองพัน โล พันเหรอ
หรือพูดง่ายคือตัวละบาทหรือสองบาท คุณกว่าจะได้โลนึงก็เยอะนะ
นี่นี่นี่มันยั่วอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดตอนที่ช่วง ถ้า ยุบยับอะไรขนาดนั้น
เกิดไม่ฤดูนี้เขาก็จะขุดกันแม่ขุดใต้ดินเพื่อไปเจอรังมันแล้วก็เอามาดอง
ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง ถ้ามันไม่โดนเราจับกินมันก็จะบินไปในอากาศ
แต่ว่ามันก็ต้องมานั่งเลือกอีกใช่ไหมว่าเอาตัวเมียตัวผู้
ก็ต้องมานั่งเลือกกันหูเยอะยุ่งเหมือนกัน
ก็ตัวที่มันแบบเล็กที่อยู่เหมือนแบบยุบแหละ
แต่อันนั้นคือสุดยอดถ้าเกิดไปโดนกัดคือจะคันทั้งตัว

เมืองไทยก็เหมือนกันคุณแพลวดาว เหมือน เหมือนกัน
เหมือนกันเลยแล้วก็พ่อแม่พ่อแม่เดือดร้อนมาก
เพราะลูกอะไรคะอะไรครับทั้งวัน
บอกว่าไม่เคยใกล้ชิดลูกอย่างนี้มาก่อน

แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่ได้ใกล้ชิดกันเนี่ยนะ

คุณคะในช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ย

ที่แบบว่าเป็นมลพิษขึ้นมาได้เลยทันที คือ
เพราะว่าตอนนี้ขยะพลาสติกเนี่ยทะลักเลย
วันละ หกพันสามร้อย ตัน
จากการบริการส่งอาหารออนไลน์นี่แหละ

ผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเนี่ย

การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
ทำให้เกิดปัญหาขยะหลายประเภทเพิ่มขึ้น
โดยมีที่มาจากสองกลุ่มหลักเลยนะ
อันแรกคือกลุ่มขยะจากการส่งอาหารออนไลน์เพิ่มขึ้น

หรือเพิ่มขึ้นเป็น หกพันสามร้อย ตันต่อวัน

ประเทศไทยเนี่ยผลิต ขยะพลาสติกเนี่ย ขยะ

หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตันต่อวันนะ
มันเพิ่มขึ้นมาเยอะมากโดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพนี่แหละค่ะ
เพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตันต่อวันเลย
แล้วก็ยังพบว่าปริมาณของขยะอาหาร
หรือขยะเปียกซึ่งเราไม่เคยแยกกันเลยนะ
ถูกทิ้งปะปนกับขยะทั่วไปมีปริมาณเพิ่มขึ้นอีกเยอะมาก
ดิฉันบ้านอยู่ติดริมแม่น้ำแซนแสบ

ทุกเช้าดิฉันเนี่ยสงสัยมาก
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มีเรือเก็บขยะมาบ่อย
แต่ว่าทุกวันนี้เรือเก็บขยะมาทุกเช้าเลย
แล้วฉันก็จะเห็นขยะเนี่ยเต็มคลองแสนแสบมากกว่าเดิม

ใช่ไหมคือเราทิ้งกันไปคือมันทำไมเราต้อง ไม่เข้าใจว่าทิ้งไป
เรามีวินัยในการอยู่บ้านแล้วนะ
ตอนนี้เราสร้างวินัยให้กับตัวเองได้เยอะมากเลยนะ
เราต้องเรียนรู้วินัยอันอื่นต่อไปอีกไหม
มันจะได้ช่วยให้มลพิษมันน้อยลง

ปริมาณขยะที่เกิดจากหน้ากากอนามัยใช้แล้ว โอ้ย
ซึ่งถูก ทิ้งอย่างถูกวิธีผ่านการทิ้งแบบคัดแยกขยะเนี่ย
มีจำนวนเนี่ยนะคะทั่วประเทศเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านชิ้นต่อวัน

เพิ่มขึ้นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตันต่อวัน

จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ยังส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม
ซึ่งทำให้ปัญหามลพิษทางอากาศโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
และปริมณฑลลดลงอย่างเห็นได้ชัด
เพราะว่าปริมาณรถยนต์บนท้องถนนมันลดน้อยลง
มลพิษอันนี้ดีแต่มลพิษขยะนี่สิคะ
เราจะทำกันยังไงมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นหนักขึ้นไปกว่าเดิม
จาก หนึ่งพันห้าร้อย ต่อปีนี่กลายเป็น สามพันห้าร้อย ต่อวัน
ตอนนี้นะที่เกาะริมทะเลชายหาดอะไรอะ

คงงนะคนไปไหนหมดเนี่ย

ต้องถ้าเก็บให้เรียบร้อย

คือเขาเขาจะมีวิธีทิ้งใช่ไหม ใช่

แล้วก็ต้องเอาแอลกอฮอลฉีดก่อนด้วยนะ

บางทีเขาจะแบบเก็บไปแล้วเหมือนแบบ

คนที่ใช้ไปเนี่ยมันมีอะไรติดอยู่ในนั้นบ้าง

เมื่อกี้มีน้องที่ในทวิตเตอร์นะฮะ
ส่งรูปแมงมันเข้ามาให้ดูแล้วแบบชัดเลย

อันนี้แบบใกล้ๆโอ้โห โอ้โหตูดเป่งมากโอ้โห เทียบกับขนาดนิ้ว เทียบกับขนาดนิ้วแล้วตัวเล็กนะ ใช่ค่ะ คุณน้องที่อันนี้

แล้วปีกอะ ก็ต้องคั่วไปด้วยกัน แกะไม่เอาเนี่ย ระคาย ตรงปีก ปีก มันกินก็ระคายคอ โลละสองพัน ก็นี่ไง โอ้โหมันต้องโอ้โหกิน ได้กินนิด แล้วก็
เดียวเอง บางบางพื้นที่คุณแม่อย่างอย่างอย่างบ้านหนูที่สวนเนี่ยก็ต้อง
เขาเรียกว่าต้องไปสุ่มเอาว่าบางอันก็จะมี

ก็โชคดีไป แล้วมันคงแพร่พันธุ์เยอะนะเธอมาขายได้เป็นกิโล

มันมีมากเดือนไหนเดือนนี้ดิ ต้องฝนตกปุ๊บ เดือนหน้าฝน

คือฝนตกหนักแล้วก็ถ้าเกิดวันรุ่งขึ้นเนี่ยแดดออกแรงเนี่ยก็จะออกแล้ว

รถด่วนยังถูกกว่าคุณแม่รถด่วนแค่หลักร้อย
ลองกินของถูกดีกว่าอร่อยมันดิ
ไม่มีอะไรนะครับก็ลองทำเล่นดู
แค่ทำให้พี่เหมียวมองคุณหนุ่มเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง
เพราะว่ามันเห็นท่าแท้มานานแล้ว
อย่างเราเห็นเราก็จะเฉยๆแว้งเราก็เออน่ารักดีอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณมดดำนั่งอยู่ตรงนี้สิ โอ้โห
เมื่อกี้นางเข้าไปโพสต์ไปคอมเมนต์แล้ว
ทำเพื่ออะไรไม่อายเหรองงมาก นางบอกผมก็เลยตอบกลับไปให้นางแล้ว อืม
ว่าผมบอกว่าทำเพื่อเตือนเธอไง ว่าอย่าหลงรักแขกเข้าใจป่ะ
เออ
นี่แหละสิ่งที่มดดำต้องการให้ตอบมาอย่างนี้แหละ
เอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนี้ไปที่เรื่องของกีฬานิดนึง
ที่อังกฤษนะฮะ สื่อดังเขาเปิดเผยนะครับ เงียบไปเลยสิตอนนี้

นะครับอ่าเขาว่าอย่างงั้นคือวันนี้ฮะ
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะครับว่าทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
กำลังคุยเพื่อวางแผนในการเตรียมความพร้อม
ก่อนกลับมาทำการแข่งขันต่อนะฮะให้จบฤดูการนี้
หลังจากเจอผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ
คือก่อนหน้านี้พรีเมียร์ลีกได้ประกาศหยุดทำการแข่งขันเช่นเดียวกับลีกอื่นในยุโรป
ทั่วยุโรปเลยนะครับหรือทั่วโลกด้วย
หลังจากที่โควิด สิบเก้า เองเนี่ยระบาดอย่างหนักนะฮะ
ซึ่งตอนแรกเลื่อนการแข่งขันไปวันที่สามเมษายน
ต่อมาก็เลื่อนเป็นสามสิบเมษายน
หลังจากนั้นได้มีการแถลงการครั้งที่สามนะครับ
เลื่อนการแข่งขันออกไปก่อนจนสถานการณ์นั้นจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี
แต่ถ้าว่าในตอนนี้ฮะเริ่มมีการพูดถึงการกลับมาฝึกซ้อม
หรือทำการแข่งขันแบบปิดสนามคือไร้คนดูกันอีกแล้วนะฮะ
ถึงการกลับมาฟาดแข้งกันต่อนะฮะ
ถึงผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าแคมป์ล็อกดาวน์อยู่ในโรงแรมเป็นเวลาหกสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนครึ่ง
ซึ่งแต่ละทีมจะต้องเลือกโรงแรมนะฮะที่ใช้เป็นสถานที่ล็อกดาวน์
พร้อมกับแบ่งอีกส่วนหนึ่งเอาไว้ให้ทีมเยือนอย่างชัดเจน
ส่วนประเด็นเรื่องสนามแข่งมีความเป็นไปได้
ทั้งรังเย่าแล้วก็ของแต่ละสโมสรเนี่ยนะฮะหรือเป็นสนามกลางเนี่ย
โดยขึ้นอยู่กับมิติในการประชุมร่วมกันอีกที
แล้วจะแข่งไงไม่มีแล้วแข่งแล้วมีคนดูใช่ไหม ใช่ใช่ต้องแข่งแบบปิดสนามเพราะว่า
เขาบอกที่อิตาลีเนี่ยที่อิตาลีตอนนั้นนะฮะที่ มีมีเรื่องของการ ติดเชื้อกันไปเนี่ยก็ มาจากการแข่งขัน ตายเยอะ
คือคนเข้าไปดู อ๋อคงเหมือนสนามมวยเราอะไรเงี้ย ใช่ แน่นอน
เขาเป็นที่ปิดนั่นเป็นที่เปิดนะ
ไม่ตอนนั้นคือมันมันเขามีการแข่งขันกันแล้วก็เป็นการแข่งขันแมทหนึ่ง
แล้วก็ปรากฏว่าเตะกันไปแล้วก็เขาบอกคนติดเชื้อในตรงนั้นเยอะมาก
เขาเชื่อกันว่ามันมีเป็นการประทุของคนที่ติดเชื้อโควิดในวันนั้นด้วย
ทำให้มีการเผยแพร่ของเรายังมีต่อเนื่องจากสนามมวยอยู่ไม่หยุด

ถ้าเกิดเขาเตะให้จบแสดงว่าคือก็คือเตะให้แข่งกันให้จบแต่ไม่มีคนชมถูกไหมคะ
ใช่ก็แบบปริศนาแล้วงี้ลิภูมีโอกาสชนะไหมคะ?
เป็นแชมป์ไหมคะ ก็คงอย่างนั้นเขาก็รอคอยมานานแล้ว

เรื่องบอลนี่อีก ไอ้น้องๆแถวเนี้ย

แต่ว่าอย่างในสนามมวยเองดูสิฮะ
เขาไปขนาดอยู่แค่สนามมวยเนี่ย

หกสิบคนตอนนั้นแล้วก็ขยายวงกว้างไปเป็นโอ้โหเป็นพัน
เหมือนคุณพี่แท็กซี่อะ
ลีกหรือว่าไอ้การเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย
วันที่เขาเตะกันแล้วแค่ลิเวอร์พูลเตะนี่ก็โอ้โห
คนดูเท่าไหร่แล้ววันนั้นน่ะ

ลดสถานะนะมาได้เดือนหนึ่งแล้วด้วย

กันแดดฟูวิดผิวเบาใสหน้าไม่ลอย มีอเวนิวด้วยเหรอ อ่ากลับมาข่าวใส่ไข่นะครับ
จริงข่าวนี้มันเป็นข่าวที่คุณมดดำคุณจะต้องอ่าน

ออกตัว แม่ พูดถึงใครเหรอ
คือเขาบอกอย่างนี้
ใครเอ่ยน้องผิวสีน้ำผึ้งโป๊ะแตก
สร้างสตอรี่ซื้อของให้ตัวเอง

ซึ่งเป็นเรื่องของน้องผิวสีน้ำผึ้งคนหนึ่ง

หน้าชัดเพราะศัลยกรรมมาเยอะ
เรื่องมีอยู่ว่าน้องคนนี้เป็นคนทำงานดีทำงานเก่งเล่นละครดี

แต่ประเด็นมันอยู่ที่เรื่องของความรัก

แต่พฤติกรรมของชีนั้นถูกเล่าต่อกันมาหลายรอบ

ซึ่งถูกเมาส์ว่าเข้าข้างตัวเองเพราะผู้ชายจีบเพื่อนน้องเขาต่างหาก

เข้าใจแต่ว่าไม่รู้ว่าใคร
บอกว่าพอมีการเปิดประเด็นจากคนใกล้ชิดให้นักข่าวถาม
น้องเขาก็ทำเขินอย่างแรงต่อหน้าวงสัมภาษณ์
จนในที่สุดมีคนรู้และแคะระคายเรื่องนี้น้องก็เลยปิดประเด็นว่าไม่คุยกันแล้วว่า
ไปเลยดื้ออย่างนั้น เออจริงแล้วเหมือนกับไปเขาไปกิ๊กกักกับเพื่อน จริงไม่ใช่ เรา
เพื่อนของน้องแต่ตัวน้องเนี่ยเหมือนกับ ดึงว่าเป็นของตัวเองว่าผู้ชายมาจีบเขานะ เออนะ
แต่ซื้อให้ ต่อมาเมื่อความรักเงียบไปอีเวนต์ก็นิ่งตามไปด้วย
เจ้าของงานก็ไปจ้างคนมีประเด็นเพื่อเรียกนักข่าว ซึ่งในงานอีเวนท์ที่น้องเข้ามาเดินแบบชุดสุดท้าย เออ
ก็ให้คนส่งช่อดอกไม้ช่อใหญ่มาแสดงความยินดี น้องเขาก็รับไปยิ้มหวานกับช่อดอกไม้
และทำท่าตกใจว่าของใครอะ ก่อนเดินเข้าวงสัมภาษณ์ของนักข่าวไป
จากนั้นก็ให้พีอาร์ของงานนั้นมาขยี้ว่ามีคนส่งการ์ดแล้วก็ดอกไม้ให้น้องเขา
แต่ให้ไปถามน้องผิวน้ำผึ้งเอาเอง
ก็คือหมายความว่านางซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง ส่งให้ตัวเองเพื่อจะให้มีนักข่าวไปสัมภาษณ์นาง ตัวเอง

พอนักข่าวได้ยินแบบนี้ก็พยายามไล่เรียงถามไปมาซึ่งน้องเขาก็เขินไปต่อไป
บอกว่าย้ำหนูยังโสดนะหนูยังโสด
จนในที่สุดตัวอาร์ตของวงการสื่อก็ดันไปแฉน้องเขาว่าสร้างสตอรี่สุดฤทธิ์ ทุกอย่าง
นะฮะคือเรียกว่า เหมือนกับไปสร้างเองคือพูดผ่านรายการซุบซิบรายการหนึ่ง
ทำให้น้องเขาในโป๊ะแตกไปไม่เป็นแล้วก็ไม่อัปเดตเรื่องความรักมาหลายเดือน
จนในที่สุดก็มามีกระแสจิ้นกับคนปัจจุบันซึ่งสามารถเออโทษนะฮะซึ่งพยายามสานต่อ

ก็เอาเป็นว่าไม่ฟันทงนะว่าปัจจุบันน้องก็มีแฟนใหม่จริงหรือเปล่า

คนนี้ได้ไหมลูกประเด็นคนนี้ไหม

อ๋อหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งเขาเขียนมาอย่างนี้ใช่ไหม จากค่ายเล่ม

ปรากฏก็ไม่มีจริงเพราะว่าผู้ชายเขาไม่ได้มาจีบนาง
แต่นางแบบเมคสตอรี่ขึ้นมาซื้อดอกไม้ให้ตัวเองอะไรอย่างนี้
ให้คนเข้ามาถามอะไรอย่างนี้สั่งเองสั่งเองจองเองไงคะ
ให้แกรปมาส่งบ้างอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ โป๊ะจากอะไรต้นทาง แต่ตอนนี้ไม่ต้องทำแล้วนะ

โควิดไงหายใจไม่ออกนะ
มีคนส่งดอกไม้ให้ค่ะ
ได้ป่ะ เออก็ทำอย่างนี้ไงได้ไหม ตอนนี้เหรอ
มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรไงคือเขาต้องการจะให้มันเป็นข่าว
ชีวิต พูดไปก็เหนื่อย
มาดูณเดชน์ดีกว่าสบายใจ นี่ นี่ก็เป็นโฆษกประจำณเดชน์ยาย่ามากเลย อ่าณเดชน์นี่สบายใจ นี่ขนาด
เสยนะยังแบบดูดีขนาดนี้เลยดูน่ารักดูไปดูไหม นี่
ซิงค์อะไรใช่ไหมบ้าเฉย ลองให้พี่หนุ่มทำเหมือนณเดชน์สิ

มึงจะเสยทำไม
เขาเสยแล้วเขาไม่ตายนะเขาเสยแล้วเขาหล่อ
โอ้โหเขาแบบทุกมุมเนี่ยเขาได้หมดเลย
ขนหน้าอกมันขึ้นมาถึงต้นคอนะ
ทำไมล่ะเขามีคนเป็นคนมีขนเยอะ
ไม่เคยเหรอเธอก็มีผัวฝรั่งมา แก้ตัวยังไม่มี

หนูยังสงสัยนี่มันเยอรมันเหมือนกันนะไอ้นี่ที่

อสเตรเลียใช่ไหมออสเตรเลียใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่หน้าเขาก็เหมือนญี่ปุ่นเหมือนกันนะ

เนี่ยเพลินเลยล่ะคุณค่ะเดี๋ยวนี้
เริ่มเล่นนี่เล่นใหญ่ พอเริ่มเล่นก็เล่นกันสุดฤทธิ์

เลิก บอกว่าไม่ได้เลิกด้วยซ้ำไปที่เราตามข่าวตลอด
ล่าสุดแต้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าเลิกแล้ว ปรับลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนได้กว่าหนึ่งเดือน
ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้คงเป็นไปไม่ได้
เพราะได้ใช้เวลาการกระทำและความคิดมานานแล้ว ส่วนเหตุผลในการเลิกกัน
ไม่อยากจะมาชี้แจงแค่คนสองคนเข้าใจกันก็พอ
แม้จะเสียใจและเสียดายแต่ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดี
ก็ไปแล้วมันน่ารักกับแฟนแฟนน้องแต้วอะ
หน้าเด็กอายุเท่ากันอายุเท่ากัน

นี่ไงเมื่อก่อนฉันขายของฉันก็แค่ตั้งแล้วก็ยืนถืออย่างนี้
เดี๋ยวนี้คิดนู่นคิดนี่ทำเอง ไม่ได้ตังค์ด้วยนะ

คุณแม่กำลังจะพยายามบอกว่าคุณแม่ก็เหมือนน้องแต้วเหรอคะ

แต้วได้ไงในเมื่อแม่ เอามาดูหน่อยสิเอามาดูหน่อยสิ มีไหม ไม่
กำลังจะบอกว่าเหมือนน้องแต้วเพราะว่าลดสถานะเหมือนกันหรือเปล่าคะ?
ไม่มีคลิปนางไหมมีคลิปนางไหม เขาก็เนี่ย โอ้ยมีเกี่ยวกัน

นี่พวกมันเป็นโรคจิตเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งเนาะเออ

คุณมีคลิปของเขามาชื่ออะไรคลิปอะไรพี่ทำอะไรนะล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดเหรอ ปิ่นโตอาหารใต้อาหารใต้

คุณชนะคลาประยูนก็ส่งมาให้ดูเลยนะ
คุณชนะคลายประยูนเนี่ยส่งมาให้ผู้กำกับชื่อดังของเรา
พี่น่าเลยว่าหนุ่มตามอยู่แล้ว
นี่นี่คือเดี๋ยวขอเปิดให้ดูนิดนึง

แกบอกว่ากำลังทานข้าวพอดี

เออเขาบอกว่าช่วยบอกชีหน่อยได้ไหมว่า ร้านไหน อะร้านอาหาร

ก่อหลังและคูณ

หนุ่มกับต้นจักริด อำเล่น

อืม อะไรคุณ

มาสี่สามมา ใครอะ

เอาตบทำไมมันต้องก้นกระเด้งนี่เหรอ?

นะฮะแค่ตบทำไมต้องก้นต้องดึงด้วยนะ
ระบุว่าขอหยุดพักเหนื่อยหลังแจกไข่ให้ประชาชนด้วยการเต้นตามศิลปินดังนะครับ
นี่นะฮะก็คือเธอก็คว่ำอยู่บนแคร่ไม้ไผ่
เนี่ยครับ แล้วก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ไม่งงอะนอนคว่ำเฉยแล้วมือตบแค่นี้นะ
นี่ แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้ไม่ใช่คุณปรินาแล้วทำท่านี้ผมกำลังเดาว่า เหมือนเป็นลม
ลักษณะเหมือนชาวบ้านโดนหวยกิน แล้วโขด ตบแคร่ กันหมด หมด เลื่อนเลื่อน
ออกไปอีกกี่งวดเนี่ย นะ อ้าว